ส่วนเรื่องของการตรวจหาเชื้อเชิงรุก
รวมถึงการเร่งระดมฉีดวัคซีน
ให้กับคนในพื้นที่ชุมชนเขตคลองเตย

ในการที่จะตรวจหาเชื้อให้ได้ สี่พัน คน
แล้วก็ฉีดวัคซีนให้ได้ สามพัน คนนะครับ

รายงานจากเขตคลองเตยครับเชิญครับ

ครับคุณอาริยาคุณสุภกุลคุณผู้ชมครับ
วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ
ที่ชุมชนเขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร
จะได้เข้ารับการฉีดวัคซีนนะครับ
ซึ่งจุดที่ผมยืนตรงนี้อยู่ที่
ลานกิจกรรมหน้าศูนย์การค้าโลตัสสาขาพระรามสี่นะครับบอกแบบนี้ครับว่าวันนี้เป็นวันที่สองเนี่ย มีการขยับการฉีดวัคซีนเพิ่มนะครับวันนี้เป็นการฉีดเนี่ยทั้งหมด สามพัน ราย
โดยเมื่อวานนี้เป็นการนำร่อง หนึ่งพัน ราย

เป็นการแบ่งกระจายการฉีดวัคซีนนะครับ

โดยวันนี้ฉีดที่นี่ สองพัน ราย
และอีกจุดหนึ่งคือที่บริเวณโรงเรียนวัดคลองเตย

เพื่อเป็นการกระจายความแออัดของชาวชุมชนเขตคลองเตยนะครับ
เดี๋ยวขออธิบายแล้วก็ไล่เลียงเหตุการณ์บริเวณตรงนี้

ก่อนที่จะมีการเข้ามาอยู่บริเวณเต็นท์ตรงนี้เนี่ย
ต้องผ่านจุด รับที่มีการรอเรียกบัตรคิวของทางเจ้าเจ้าหน้าที่แพทย์นะครับ
โดยจะเริ่มต้นตั้งแต่บริเวณทางออกของเต็นท์ตรงมุมที่กล้องกำลังจะซูมเข้าไปนะครับ
ตรงนั้นจะเป็นจุดที่ประชาชนเนี่ยจะต้องมีการนั่งพักคอย
เพื่อที่จะรอทางทีมแพทย์เรียกในการเข้ามาตรวจ
โดยจะเรียกทุกๆสิบคนนะครับต่อการเรียกคิวหนึ่งครั้ง
โดยบุคคลที่จะสามารถเข้ามาตรงนี้ได้
จะต้องเป็นบุคคลที่มีใบรับรองแพทย์ในการตรวจหาเชื้อโควิด
ของทาง ชุมชนเขตคลองเตยก่อนนะครับโดยมีผลเป็นลบ
จากนั้นเนี่ยชาวบ้านเหล่านี้จะสามารถ เดินทางไปรับบัตรคิวได้
กับทางผู้นำชุมชนในเขตเขตนั้นของชุมชนในคลองเตย
และเมื่อมีบัตรคิวมีใบรับรองแพทย์นะครับ
อย่างนี้จะนำมาสู่การรอ ในการฉีดวัคซีนเนี่ย
หลังจากนั้นเมื่อผ่านจุดฉีด จุดที่มีการเรียกของเจ้าหน้าที่แล้ว
จะต้องมีการเดินเข้ามาอยู่ยังจุดซักประวัติ
แต่ตรงนี้จะเป็นจุดวัดความดันแล้วก็เป็นการตรวจสอบประวัติ
เกี่ยวกับเรื่องของอาการแพ้ แล้วก็ในเรื่องของการมีโรคประจำตัวต่างๆนานานะครับ
หลังจากเมื่อผ่านจุดนี้ไปเนี่ยเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็จะมีการคัดกรองอีกหนึ่งจุด
นั่นก็คือว่าจะมีการแบ่งคนที่ฉีดวัคซีนนะครับเป็นสองกลุ่มสองประเภท
แบ่งแบบนี้ครับคือว่าบุคคลที่มีอายุตั้งแต่สิบแปดปีถึงห้าสิบแปดปีขึ้นไปเนี่ย
โดยอีกกลุ่มหนึ่งก็คือบุคคลที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ย
นี่คือ หลักเกณฑ์ของการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในเขตคลองเตยนะครับ
โดยจุดที่กล้องกำลังมองไปตรงนี้เนี่ย
ก็คือเป็นจุดที่จะต้องมีการรอฉีดวัคซีนของทางทีมแพทย์นะครับ
หลังจากที่ฉีดแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่แล้วก็ทางแพทย์เนี่ยไม่ได้ให้ประชาชนกลับนะครับ
จะยังคงให้มานั่งพักสังเกตอาการ
อยู่ที่บริเวณตรงที่ผมยืนรายงานสดอยู่ตรงนี้เนี่ย
จะต้องนั่งอยู่ตรงนี้อีก สามสิบ นาทีนะครับ
เพื่อสังเกตอาการว่ามีอาการแพ้หรือไม่
หรือว่ามีอาการวิงเวียนศีรษะหรือว่ามีอาการแทรกซ้อนอะไรหรือเปล่า
ซึ่งถ้าหลังจาก นั่งพักครบ สามสิบ นาที และไม่มีอาการใดๆเนี่ย
จุดต่อไปก็คือจะต้องรับใบนัดแล้วก็ฟังคำแนะนำของแพทย์
ซึ่งจะต้องรับเพื่อมีการนัดหมายในการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง

ก็จะใช้เวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับในการรอคิว
เพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือวันนี้ที่นี่เนี่ย
มีการ ให้ประชาชนในเขตคลองเตยเนี่ยเข้ามาได้ถึง สองพัน คน
ก็อาจจะมีการใช้เวลาที่ค่อนข้างที่จะนานนะครับเอาละครับ
นี่ก็คือ จุดบริการในการฉีดวัคซีนของกรุงเทพมหานคร
ที่จะฉีดให้ที่นี่ของชุมชนเขตคลองเตย

เมื่อกี้ผมก็ได้มีการพูดคุยกับชาวบ้านที่มารอที่นี่นะครับ
หลายคนก็มีความกังวลแล้วก็ยังมีความวิตกกังวล
ก็คือว่ายังมีกลุ่มของประชาชนที่อยู่ในเขตคลองเตยนะครับ

แล้วก็บางคนเป็นกลุ่มที่อยู่ในอาการของป่วยติดเตียง
ที่จะไม่สามารถออกเดินทางจากบริเวณบ้าน

อันนี้เนี่ยเหมือนกับจะเป็นสิ่งที่ทางกรุงเทพมหานครเนี่ย
ที่จะต้องทำการบ้านแล้วก็ที่จะต้องมีการตรวจเชิงลุก
ในการอำนวยความสะดวกของกลุ่มบุคคลเหล่านี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านนั้นฝากให้ทีมข่าว
ประชาสัมพันธ์ไปถึงกรุงเทพมหานคร
แล้วครับนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมณัฐพงษ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจุดกิจกรรมหน้าศูนย์การค้าโลตัสสาขาพระรามสี่ครับ

ก็เป็นไปตามที่นายกรัฐมนตรีวางไว้นะ
เป้าหมายในการที่ฉีดวัคซีนให้กับคนในพื้นที่ชุมชน

ให้ได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ